นวิทย์กับคุณการเนี่ยมันแท็กทีม
เมียหนึ่งกับเมียสามจะมาตบเมียสองเหรอ

เป็นการฉุดพี่เสกออกจากนรกเลย

เรื่องฟ้องหมินประมาทแล้วก็เรื่องแท็กทีม
ตบอีฟนี่จริงหรือเปล่าจัดไปค่ะ
บอกตรงอ่า ก็คือภาษาเขาท้าฟ้องเนี่ยพี่ อ่า
ถ้าพรบคอมติดน่ะอยากฟ้อง
อะไรฟ้องปะ เห็นว่ามีเขาเขาเขาจะฟ้องหมิ่นประมาท ฟ้องไปแล้ว โอ้โห
หมินประมาทคดีขยะ
จุดประสงค์คือช่วยเขาออกมาจากนรก
คือช่วยเขาดึงมือออกมาให้ได้

แต่แซนก็อยากให้มันจบด้วยดี

ไม่มีการกันแกล้งหรือไม่มีการทำอะไรร้ายแรง
ไม่มีแน่นอน มีแน่นอนแต่ไล่ออกจาก